ไทย
เราเนี่ยจะไปเจอกับนักเตะทีมชาติไทย
รองเท้าสตาร์ทนะครับสำหรับเล่นฟุตบอล
นะครับ หลายคนนะฮะที่มองหารองเท้าสตั๊ดคู่ใหม่อยู่นะ

แต่ละแบบแต่ละรุ่นมันมีประโยชน์ยังไง

ไปดูวิธีการเลือกรองเท้าสตั๊ดกับเขาครับ
ผมชนินแซ่เอี๊ยะนักฟุตบอลทีมชาติไทย
ก็สำหรับรองเท้าที่จะเล่นสำหรับย่าเทียม

ย่าเทียมเนี่ยต้องแบบเป็นรองเท้าที่มีปุ่มเยอะ

หรือไม่ก็แบบรองเท้าที่เป็นปุ่มกลมอะไรอย่างนี้ครับ
ผมว่ารองเท้าร้อยปุ่มเหมาะกับย่าเทียมมากกว่า
เพราะว่าเวลาเราจะพลิกตัวกลับตัว

แล้วก็ผมว่ามันจะสามารถแบบ smooth มากกว่าเวลาเล่นหญ้าเทียมนะครับ
แต่ย่าเทียมเนี่ยผมไม่แนะนำให้สำหรับเล่นปุ่มใบมีด

เพราะว่าปุ่มใบมีดเนี่ยเวลาเราเหยียบลงไปพื้นหญ้าเทียมเนี่ยเวลา
เราจะกลับตัวหรือว่าเราจะทำอะไรที่แบบ control ball อะไรอย่างนี้
เพราะว่ามันอาจจะอันตรายต่อเข่าและข้อเท้านะครับ

สำหรับย่าจริงผมคิดว่าร้อยปุ่มเนี่ยตัดไปเลยเพราะว่ามันจะลื่น
ก็ผมคิดว่าปุ่มกลมเนี่ยเล่นได้ในสภาพพื้นแข็ง
แล้วก็พื้นที่ยังไม่เปียกมากอะไรอย่างนี้ครับ
ก็มันดูที่ความยาวของผมด้วยนะครับ
แต่ผมว่าผมคมใส่สบายเท้าแล้วก็เล่นย่าจริงได้ค่อนข้างดี
แล้วก็ปุ่มใบมีดที่เป็นปุ่มปุ่มแบนๆยาวๆนะครับที่คนเขาเห็นกัน
ก็คิดว่าผมไม่มีดเนี่ยจังหวะออกตัวหรือจังหวะสปีดอะไรอย่างนี้
ว่ามันจะดีกว่าปุ่มกลมเพราะว่าด้วยฐานของความยาวของปุ่ม
เวลาออกตัวปุ๊บมันจะต้านแรงกับต้นย่าพื้นดินอะไรอย่างนี้ได้ดีกว่าครับ
พื้นปุ่มแต่ละแบบเหมาะกับสภาพสนามแบบไหน
รองเท้าที่เหมาะกับการเล่นของแต่ละตำแหน่งนะครับ
ก็ผมคิดว่า ถ้าเป็นพวกกองหน้าพวกใช้ความเร็วพวกใช้ความคล่องตัวอะไรเงี้ย
ก็รองเท้าที่มีเป็นปุ่มใบมีดหรือว่ารองเท้าที่ค่อนข้างเรียวที่แบบว่าน้ำหนักเบา
แล้วก็เล่นกับบอลความเร็วใช้ความเร็วพวกใช้ความเร็วจะใช้พวกนี้ครับ
พวกที่เป็นสาย control ก็พวกใส่รองเท้านุ่มๆแล้วก็มีน้ำหนักไม่ไม่หนักมากอะไรอย่างนี้ที่เราต้องใช้วิ่งเยอะๆ
วิ่งกองกลางอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่รองเท้าที่ค่อนข้างนุ่มแล้วก็ control บอลได้ดีเพราะว่าต้องสัมผัสบอลเยอะ
แล้วก็สำหรับกองหลังผมคิดว่าก็เป็นรองเท้าที่มีน้ำหนักปกติคล้ายๆกองกองกลางมิดฟิลด์เนี่ยครับเพราะว่าต้องต้องเข้าสกัดบอลแล้วก็ต้องเปิดบอลยาวหรือไม่ก็ต้องคอยปั๊มกับคู่ต่อสู้ครับ
รองเท้าที่น้องๆเหมาะกับน้องๆใช่ไหมครับก็คิดว่าเป็นรองเท้าที่ เราได้ลองสวมลองใส่ดูแล้วก็คิดว่ามันเหมาะกับเท้าเราเข้ากับรูปเท้าเราความกว้างความยาวของเท้าเรานะครับใส่แล้วรู้สึกดีแล้วก็คิดว่าเรามั่นใจแล้วก็ไม่เจ็บเท้าแล้วก็เราก็เล่นฟุตบอลได้ค่อนข้างดีอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของเราให้ดีขึ้นได้ด้วยครับ นี่เป็นเทคนิค
เลือกใช้รองเท้าสตั๊ด ให้เหมาะกับตัวเองจากชนินแซ่เอียะ ผู้รักษาประตูทีมชาติไทยของเรานั่นเองครับ
แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ มารายการของเราทั้งที ผมก็เลยให้เจ้าบาส สอนเทคนิคการ control บอลให้ท่านผู้ชมกันหน่อยดีกว่าครับ
วันนี้ผมมี basic การ control บอลเล็กๆน้อยๆมาฝากกันครับ

ต่อไปท่าที่๓ครับ

ท่านี้จะเหมือนกับท่าเมื่อกี้แต่จะสลับขากันดึงบอลเข้าแล้วเตะบอลออกครับ

ครับท่านี้จะยากหน่อยเอาไว้สำหรับหลอกคู่แข่งครับ
ทั้งหมดนี้ก็เป็น basic การ control บอลที่ผมนำมาฝากกัน

เรื่องราวต่างนะครับเกี่ยวกับอุปกรณ์กีฬา
ต้องขอบคุณมากนะฮะสนุกสนานมากเลยนะครับ
ได้มีความรู้นะครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเทคนิค
รวมไปถึงขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ ร้านอลินะฮะ
ให้เราได้เข้าไปนะครับล้วงลึกแนะนำเราเกี่ยวกับอุปกรณ์กีฬานะครับ
ทั้งหลายด้วยในวันนี้ขอบคุณนะครับ
อีกช่องทางหนึ่งนะครับในการติดตามความเคลื่อนไหวของรายการเรานะครับ
ติดตามได้เลยนะครับทาง เฟซบุ๊ก นะครับ
เชียร์บอลไทยกับซิโก้ เวลาหมดแล้วนะฮะ
เสาร์หน้าเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับ สิบเอ็ดโมงตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ
วันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป